ดีมากเลยอยู่ด้านหน้านี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ

หอมชื่นใจแบบไม่ต้องใช้น้ำ
คือว่าขวดเป็นขวดปั๊มด้วยนะ

จะให้อารมณ์แบบว่าฟองแบบละเอียดเหมือนฟองลาเต้อะ

พอเป็นโฟมขึ้นมาคือมันจะเป็นโฟมทันทีเลย
กดปุ๊บเนี่ยเป็นโฟมทันทีเดี๋ยวทดลองกับมือ

ซอกซอนทุกซอกฟัน
แล้วก็บอกว่าไปเคลือบฟันได้อย่างแบบรวดเร็วด้วยนะคะ

สะอาดเมื่อกดกรึ๊กอ่านะคะ

เขาบอกว่าเวลาแบบว่าใช้แล้วเนี่ยนะ
เพียงแค่ สามสิบ วินาทีทำให้เราแบบว่าสดชื่น

เอางี้ป้าพิมค่ะในเมื่อลองอิตานุแล้วนะคะ

ว่าเป็นยังไงป้าพิมบอกด้วยค่ะ
สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์ เอาละค่ะกลับมากับนวัตกรรมเพื่อฟันสะอาดชิ้นที่สองกันแล้วนะคะ
อันนี้ต้องบอกว่าแปลกไม่แพ้อันแรกเลยนะคะ

เขาบอกว่าเป็นยาสีฟันที่เป็นเนื้อฟองโฟมนุ่มละมุนนะคะ

ใช้ง่ายเพราะไม่ไหลย้อยไปมานะคะ

เหมาะสำหรับคุณคุณที่แบบว่าต้องออกไปทำงานนอกบ้าน
พบปะผู้คนตลอดเวลานะคะ

ก็จะทำให้มั่นใจมากขึ้นเวลาที่จะพูดคุยกับใครต่อใครนะคะ

โดยไม่ต้องใช้น้ำบ้วนตามนะคะ
หรือถ้าเกิดจะใช้เวลาเช้าและเย็นที่บ้านเนี่ยนะคะ

น่าจะเหมาะสำหรับคุณคุณที่ชอบอะไรที่แบบอ่อนโยนนิดนึงนะคะ
เพราะว่ากลิ่นของเขาก็จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างอ่อนนะคะ
แล้วก็รสชาตินะคะจะไม่ค่อยเผ็ดมากด้วยนะคะ
น่าจะเหมาะสำหรับสาวๆวัยรุ่นก็เริ่มใช้กันได้แล้วนะคะ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบความซาบซ่าขั้นสุด
หรือว่าอาหารมื้อกลางวันของคุณนั้นนะคะ
มีกลิ่นนะคะที่ค่อนข้างแรงนะคะ
มีเครื่องเทศที่ค่อนข้างเยอะนะคะ
สำหรับคุณคุณที่แบบว่าไม่อยากจะอะไรรุนแรงมากมายนะคะ
แปรงสบายๆบ้วนกันง่ายๆไม่ต้องใช้น้ำมากลั้วตามนะคะ
ทั้งสองตัวนี้ก็ผ่านการทดสอบนะคะ

เรียกว่าตอนนี้ปากสะอาดลมหายใจสดชื่นมากๆเลยนะคะ

ติดเรทให้ป้าด้วยนะคะว่าชอบตัวไหนค่ะ
ขอบคุณนะคะป้าพิมรู้สึกแบบว่า

มันโรยเข้ามาที่นี่เลยอะ ใช่แล้วเวลาป้าพิมพ์ใช้แล้วมันอยากจะใช้ตามอะ เอ้ยขาวสะอาดสดชื่นมากๆเลย นั่นสิฟันป้าพิมพ์สวยนะคะ

มาตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ
ยินตันนูดพร้อมแล้ว

คือมันเหมือนนั้นอะเหมือนเราบ้วนปากกันแหละ
อมไว้นิดนึงแล้วพอแปลงไปมันจะกลายเป็นฟองออกมา

ที่เราอมไปเนี่ยมันเข้าไปใน

เพราะปกติถ้าเราแปลงฟันเราก็จะแปลงกันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม

หอมสดชื่นด้วยนะเออมันดีเนอะ
แล้วก็ดูท่าทางแล้วมันน่าจะแบบว่า

มากกว่าปกติจริงอะ
นะคะอันนี้ก็ทำให้ปากหอมสดชื่นด้วย

ไวซ์ ยาสีฟันเป็นโฟม
อืม หนึ่งสองสาม จัดไปอย่าให้เสีย
จริงอยากให้โฟมมันดูหนึบแน่นกว่านี้นะ

คือพอมันเป็นโฟมมาแล้วเนี่ยเราคิดว่า

คือไม่รู้สิบางทีเราคิดว่ายาสีฟันของเราเนี่ย
บางทีอาจจะมีสารทำลายเคลือบฟันอะไรก็ได้นะ

แต่นี่มันออกมาเป็นโฟมละมุนให้อยู่แล้ว

ใช่เราก็รู้สึกว่ามันน่าจะธนุถนอมช่องปากของเรา
แล้วก็หอมสดชื่นแล้วก็สะอาดด้วย

ยาสีฟันน้ำและยาสีฟันโฟม
ที่สองแม่บ้านไฟเขียวยกป้ายจัดไปให้เสียกันแบบเต็มอกเต็มใจ
เพราะทึ่งกับนวัตกรรมที่แสนจะไม่ธรรมดา
เพื่อให้ฟันสะอาดหอมสดชื่นกันทั่วหน้าค่ะ
โอเคทั้งสองแบรนด์มีมาแจกด้วย

นำมาแจกทั้งหมด สิบสอง รางวัล

เข้าไปเล่นเกมเอามาเป็นของเราให้ได้

นี่เรามีของมาแจกทุกประจำทุกสัปดาห์เลย

อะไร ทำงานแป๊บเดียวร้องเรียกหาผู้ชายอีกแล้ว มา หรือยัง
อยากอยากชอบนักดนตรี

โอ้ยถ้าพูดถึงคนนี้เนี่ยเขามารอเราแล้ว

ใช่เขาไปฝันร้ายหรือไปเข้าอะไรมาไม่รู้เมื่อคืน
รู้แล้วเมื่อกี้ไฟดับไงเขาก็เอามือจิ้มไป

พบกันช่วงหน้าค่ะกับช่วงผู้ชายในฝัน